ต้อนรับสู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย
กับรายการเศรษฐีป้ายแดงโย

เรียกว่าเป็นหญิงแกร่งคนหนึ่ง ไปดูสัมภาษณ์คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวไป ไปดูเลยไหม และนี่ก็คือครัววงเดือนอีกหนึ่งร้านเด็ดที่ตั้งอยู่ปากซอยพุทธมณฑลสายหนึ่งซอยสิบ
ที่นี่ขึ้นชื่อทั้งเรื่องของความอร่อยและความหลากหลาย
มีเมนูให้เลือกชิมกว่าหกสิบเมนูทั้งอาหารไทยอาหารอีสานหรือแม้กระทั่งอาหารทะเล
เรียกว่ามาที่เดียวเนี่ยได้กินครบ
โดยเฉพาะเมนูตระกูลแกงส้มที่สร้างชื่อ
ทำให้ที่นี่เนี่ยกลายเป็นสถานที่ฝากท้องยามเย็น
ของคนย่านนี้เลยก็ว่าได้ล่ะครับ
ซึ่งเขามีเคล็ดลับยังไงถึงได้ขายดีขนาดนี้
เฮียป้องและน้องจ๊ะไปกันเลยครับ

ทำไมถึงตัดสินใจออกเศรษฐีป้ายแดงครับแม่?

สงสัยอยากเป็นเศรษฐีเหมือนคนอื่นบ้าง
จากเมนูแกงส้มแป๊ซาแล้วเนี่ยแม่
ร้านแม่มีเมนูอะไรที่เด็ดอีกคะ

สามสหายน้ำมะขามผัดฉาทะเล

ลูกค้ามาให้ความสนับสนุน
แล้วคุณแม่ก็อยากจะตั้งใจทำ

แม่ให้เคล็ดลับพวกเราหน่อยอยากรู้ว่าสูตรทำยังไง
แหม รีบขอเคล็ดลับกันเลยนะครับเฮียป้องน้องจ๊ะ
แต่ก็ต้องบอกก่อนนะว่ากว่าจะได้เป็นแกงส้มแป๊ะซะปลาช่อนทอด

คงต้องให้แม่เดือนเตรียมวัตถุดิบกันไปก่อน
ส่วนตอนนี้เราขอพาไปตามหาเคล็ดลับดีกับช่วง

วันนี้เราจะบุกไปที่ย่านดาวคนอง
จะตามน้องใบตองบุกล้วงสูตรลับกับเมนูกุ้งอบวุ้นเส้น
ที่เสิร์ฟมาร้อน
แถมยังสร้างยอดขายต่อวันได้แบบไม่ธรรมดาอีกด้วยล่ะครับ
สูตรลับความสำเร็จคืออะไรไปหาคำตอบกันได้เลยครับ
ริมทางสร้างเงินวันนี้นะคะใบตองพาทุกคนมาอยู่ที่หน้าร้าน
เฮียศักดิ์กุ้งอบวุ้นเส้นอยู่ย่านดาวคนอง
ถึงแม้ว่าเป็นร้านริมทางแบบนี้แต่ยอดขายไม่ธรรมดา
วันหนึ่งเนี่ยทำถึงร้อยห้าสิบหม้อ
ไปดูดีกว่าว่าขายดิบขายดีขนาดนี้ทำทันได้ยังไงตามมาค่ะ
มาแล้วสวัสดีค่ะ นี่คือเฮียศักดิ์เลยไหมคะ สวัสดีครับ เฮียศักดิ์ครับ
ดูหม้อเฮียเยอะมากเลยเฮียทำคนเดียว
สองหม้อเหรอโอ้ทำเป็นขนมครกเลยนะคะ

มีทั้งหมด สาม เมนูครับ กุ้งอบวุ้นเส้นปีกเป็ดอบบะหมี่

มีทั้งหมดสามอย่างนี่ค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มทำกุ้งอบวุ้นเส้นเลย
ใส่มันหมูนะครับตัวนี้จะหอมมากครับตามด้วยน้ำมันพืชนิดหน่อย

อุ้ยหอมอะ ขิงแก่ประมาณ
เจ็ดแปดแผ่นนะฮะแล้วแต่ใส่แล้วก็ตามด้วยกุ้งนะฮะ

กุ้งสุกแล้วก็เราก็ใส่ต้นขึ้นช่ายกับต้นหอมมาสองอย่าง

เป็นสูตรเด็ดเลยครับอร่อยมากเลยก็คือตัวนี้ตัวเดียวครับผม
เรียกได้ว่าเป็นน้ำซอสหัวเชื้อแล้วกันเนอะ
จะบอกเลยเครื่องปรุงตรงนี้ไม่มีอะไรเลยนะมี แค่อันนี้ ครับผม

หอมมากทุกคนตอนนี้หอมมาก
หน้าตาน่ากินมากหม้อละหนึ่งร้อยบาท

น้ำอันนี้คือน้ำซอสเนี่ยมันมีความเข้มข้นมาก

โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเปิดสูตรเด็ดน้ำซอสกันดีกว่าค่ะ
ถุดิบมีอะไรบ้างคะ

ทำด้วยน้ำมันพืชนะฮะ ครับผมน้ำมันพืชฮะ อันนี้น้ำมันพืชเหรอ

แค่นี้เองครับ อีกสองเมนูหน้าตาเป็นยังไง

ปีกเป็ดลงไปทั้งเป็ดและกระดูกหมูเนี่ยตุ๋นมา

ตามด้วยหัวเชื้อน้ำพะโล้นะครับ

และที่เฮียบอกว่าน้ำซอสที่เราทำเนี่ยค่ะ

นี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทมาดูเมนูกระดูกอ่อนค่ะ มันหมูนะฮะทุกอ่า

ซอสตัวเดิมทำได้ทุกเมนูจริงทุกคน

ป๊าบอุ้ยน่ากินมากทุกคน

อันนี้ร้อยสามสิบบาทถ้าเป็นกระดูกนะคะ

อืมมันคือคำว่ากุ้งอบวุ้นเส้นแบบฉ่ำ
ฉ่ำเส้นเหนียวนุ่มกำลังดีเลย

กระดูกหมูอบวุ้นเส้นต่อก่อนก็แล้วกัน

รสชาติไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นอะเหมือนคุณกินกระดูกหมูตุ๋นที่ใส่วุ้นเส้นไปด้วยแต่มันมีความมันๆนัวๆ
ลองมาสั่งดูคุณผู้ชมอันนี้ดีรสปีกเป็ดอบบะหมี่

รสชาติอันนี้คือจะแตกต่างจากเมนูอื่นที่สุดแล้วแต่ทุกเมนูมันอร่อยมากเลยมันนัวมากเลยอะ
ดูความร่อนของเป็ดความร่อนของกระดูก
ใครที่อยากจะมาลองนะกุ้งอบวุ้นเส้นเฮียศักดิ์นะคะอยู่ดาวคนองตรงข้ามตลาดดาวคนอง
มีที่จอดรถให้ด้านข้างสะดวกสบายเลยร้านเปิดตั้งแต่บ่ายสองโมงจนถึงสองทุ่มนะจ๊ะ
ยังไงก็ลองมาชิมกันดูได้และที่สำคัญอาจจะได้ไอเดียลองไปปรับใช้กันดูได้ด้วยจ้า
เคล็ดลับดีไปสักขนาดนี้ก็อย่าลืมนำไปปรับใช้กันดูนะครับ
แต่ช่วงหน้าใครกำลังรอจดสูตรเด็ดแกงส้มแป๊ซะปลาช่อนทอดเมนูเด็ดประจำร้านครัววงเดือน
อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ

อ่า
มารู้อีกทีก็บ้านจะโดนยึดแล้ว
แปดโมงนี้รอบที่สองออกแล้วไก่จะต้องหมด
แต่ปรากฏว่ามันเหลือเต็มตู้ทุกตู้เลย
เฮีย เฮียไม่ดูที่ไทยรัฐเหรอ?
หน้าดำเขียนตัวเดียวเลยไข้หวัดนก

ได้เวลาที่จะมาล้วงเคล็ดลับการทำ
ซึ่งสิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือ

โดยขั้นแรกจะต้องทำเครื่องแกงซะก่อน

พริกแกงเผ็ดกะปิหอมแดงพริกแดงจินดา

จากนั้นทำการต้มเนื้อส่วนหางของปลาช่อน
ในน้ำซุปกระดูกจนสุกดี
แล้วก็เอาไปปั่นรวมกับพริกแกง

เสร็จแล้วก็นำกลับไปผสมกับน้ำซุป
เติมน้ำมะขามเปียกน้ำตาลปี๊บ

เร่งไฟแล้วคนให้เข้ากัน

ก็จะได้น้ำแกงส้มรสเด็ดออกมาแล้ว

พิเศษก็อยู่ที่ไซส์ค่ะ
ขีดค่ะ คุณแม่คะเทคนิคการทอดปลาช่อนของคุณแม่คืออะไรคะ ค่ะ ก็น้ำมัน สะอาดสองความร้อนให้ได้ น้ำมันต้องท่วมแล้วก็เหมือนเดือดอยู่แล้ว คุณแม่คะไฟก็ไม่ต้องแบบแรงมาก
ไม่ต้องค่ะไม่อย่างนั้นเนื้อมัน
เกินไป เราต้องทอดประมาณกี่นาที

ก่อนที่จะสุกรบกวนคุณจ๊ะ
รบกวน หนูทำไงแม่ หนูทำไง หนูทำไงแม่ นี่เหรอคะ จากตัว กระเฉดค่ะลองเลยค่ะ ไม่ต้องเยอะ ค่ะ
หล่ำกับผักกาดขาวมาลองตัวปลาหน่อยนะคะ

ถั่วดอกกะหล่ำใส่ไปในหม้อเลย ดอกกะหล่ำ

มาทางนี้ อันนี้เป็นน้ำแกงส้มที่แม่เขาทำไว้ อ่าใช่
พอดีกับปลาสุก อันนี้ก็สุกพอดี
ใครจะตักปลา อะไม่ยากไม่ยาก อะผมก็อาจจะยากไปไหม อ่ามานะฮะ
มาละ นั่นแหละ นี่ อุ้ยไม่น่าเชื่อนะแป๊บเดียวเองอะแม่

ชมชมเฮียสิ นี่แหละค่ะ กรอบนอกนุ่มใน
เขาให้ แล้วเราก็ราดน้ำแกงส้ม โอ้ยน่ากินมาก นี่ค่ะ ราดลงไป
จริงถ้าทำมันแบบไม่มีเรามากวนเนี่ยก็ไม่นานนะ

อันนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะแกงส้มแป๊ะซะนะคะแต่เรามาทั้งทีเราจะมากินเมนูเดียวไม่ได้

สำหรับเมนูสตอผัดกะปิกุ้งนั้นสิ่งที่จะต้องเตรียมเป็นอันดับแรกก็คือ
น้ำพริกกะปิโดยวัตถุดิบก็จะมีพริกแดงจินดาหอมแดงปั่นให้ละเอียดตามด้วยกะปิต่อด้วยน้ำตาลปี๊บปั่นต่อจนน้ำตาลละลายเท่านี้ก็จะได้น้ำพริกกะปิพร้อมที่จะเอามาผัดได้แล้วล่ะครับ
เริ่มเลยไหมคะ น้ำมันค่ะ กระเทียมค่ะ ตามด้วยพริกนะคะ จะทำให้รสจัดขึ้น หมูสับค่ะ หมูสับ คั่วเลย ต่อด้วยกุ้งค่ะ หม
สตอค่ะพริกชี้ฟ้า ไฟแรงเพื่อจะให้สตอมันกรอบใส่น้ำพริกที่พวกเราปั่นเอาไว้น้ำมันหอยค่ะปรุงรสค่ะ
อันนี้น้ำตาลทรายนะคะ สุดท้ายขาดไม่ได้น้ำมะนาวนะคะ ค่ะเป็นอันเสร็จค่ะ
เรียกว่าแต่ละเมนูที่เอามาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เนี่ยมีแต่เคล็ดลับเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งรสชาติจะจัดจ้านถึงใจขนาดไหนให้เป็นหน้าที่ของเฮียป้องและน้องจ๊ะไปพิสูจน์กันต่อเลยครับ
โอเคอะมาวันนี้ถึงเวลาที่เรารอคอยชิมชิมเมนูนี้เลย

เมนูอันดับสองนี่แนะนำก่อนสตอผัดกะปิกุ้ง
แล้วก็นี่ค่ะยำแซลมอนแซ่บอันนี้นะคะเป็นผัดฉ่ารวมมิตรทะเล
อันนี้สามสหายราดซอสมะขาม

หวานอมเปรี้ยวเออมี

นิดนึง มีความแบบออกหวานๆเปรี้ยวๆ

เป็นหมูกรอบที่แม่ทำเองทำแบบสดๆอะเฮียเข้าใจป่ะทำทุกวัน
ซื้อที่ไหนมา เองกับมือ ใช่
ร่อยมากเลยอะน้ำแกงส้มแม่เหรอคะ
แบบบ้านที่หากินยากอะแต่แบบ

ที่มันเข้มข้นนี่น้ำแกงนี่เอาเนื้อปลาไปปั่น
เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดครบ
สตอผัดกะปิกุ้งอร่อยมาก
เค็มเกินไปแล้วก็กลิ่นของกะปิไม่แรงเกินไป

ไม่ได้เป็นเซียนปลาร้ามากนะแต่กินได้

ผัดชาครับผม แบบนี้นะ ปลาหมึกเนี่ยแบบเด้งๆแบบสดสด
รสชาติของผัดฉ่านะคะ
เข้มข้นมีกลิ่นของสมุนไพร

จากร้านครัววงเดือนกันไปแล้ว
ต่อไปเรามาพูดคุยถึงเส้นทางชีวิต
ของหญิงแกร่งอย่างแม่เดือน

อดีตเคยล้มจากธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง
จนทำให้กลายเป็นหนี้หลายสิบล้าน
เกิดอะไรขึ้นล่ะครับเนี่ย
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะคะแม่จากที่แบบว่า

อยู่เราชีวิตเรามันพลิกไปยังไงคะ?

อ่า ล้มเลย

แล้วพ่ออธิบายอะไรไหมฮะ

สารมาที่บ้าน คุณพ่อคือแบบเสีย
ศูนย์เลยเสียอาการเลยจากแบบไม่ดื่มอะเฮีย
กลายเป็นคนแบบดื่มแล้วไปทำอะไร
เลย ใช่ไหมคะแม่ ดื่ม ยี่สิบสี่ชั่วโมง แม่ก็บอกไม่
ถูกอะรับไม่ได้หรือว่ายังไง
ก็บอกไม่ถูกลูกก็เล็กอยู่
ก็คือตอนนั้นหนักที่สุดคือแทบจะไม่มีเงินเอาลูกสาวไปเข้าโรงเรียน

พอเป็นหนี้สิ่งที่ต้องขายคือบ้าน

ตอนนั้นกี่คันแม่พอจำได้ไหมครับ สาม สาม

แล้วพอขายทุกสิ่งไปแล้วเนี่ย จบไหมหนี้จบไหม

จบเรื่องหนี้ไปแล้วตอนนี้เริ่มใหม่คือทำอะไรดีล่ะตอนนี้
พอหักลบกบหนี้ธนาคารยังบอกยังดีนะคะ
เหลือเงินอยู่สามหมื่นสามหมื่นสุดท้าย
แม่เอาเงินมาลงร้านเนี่ยสามหมื่นสุดท้ายเลย
ขายอาหารตามสั่งใครเห็นก็บอกจะรอดไหม

ที่แม่ที่แม่เปิดร้านคือแม่ไม่ได้แบบ ไม่ได้ ไม่เป็นเลย ไม่เป็น อะไรเลย ไม่เป็น ป่วยค่ะ ค่ะ มีมรสุมมาอีก สามีป่วย เฮีย

จนช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ต้อง

ตอนนั้นหนูดูแลคุณพ่ออยู่ประมาณ

แล้วตอนนั้นที่พอพอพี่พี่เรียนรู้ว่าคุณพ่อปุ๊บไปแล้ว
เห็นบอกว่าเข้าใจสัจธรรมชีวิตมากขึ้นเลย
ก็คิดว่า
เรามีบุญกันร่วมกันแค่นี้นะ
อะไรอย่างเงี้ยเราสู้กันมาขนาดนี้แล้วนะ

คุณแม่ครับภูมิใจไหมคะที่เราเป็นผู้หญิงตัวเล็กคนนึง
แต่สามารถเลี้ยงลูกได้จนโต
เลี้ยงลูกส่งลูกเรียนจนจบ

เราก็เลี้ยงเขาได้แต่ตัวเนอะ
แต่อย่างอื่นแม่ก็ทำให้หมดทุกอย่างแล้วล่ะ
แล้วก็มันอยู่ที่ตัวเขาละคราวเนี้ย
แต่แม่ก็ไม่รู้ไปไหวหรือเปล่า
ขอบคุณแม่มากที่เป็นทั้งแม่ เป็นทั้งพ่อ เป็นทั้งเพื่อน
คุยได้ทุกอย่างเป็นเจ้านาย
แล้วก็คอยฟังปัญหาทุกอย่าง
ก็ขอบคุณมากๆที่เข้มแข็งแล้วก็ดูแลร้านต่อไปเรื่อยๆ
ด้วยความรักที่แม่เดือนมีให้น้องวาย
ก็ทำให้ครอบครัวนี้กลับมามีความสุขได้อีกครั้ง
พร้อมกับความสุขของลูกค้า

และความศักดิ์สิทธิ์ที่แม่เดือนและน้องวายนับถือ

องค์พระเจ้าตากที่ครั้งหนึ่งเคยมีขโมยขึ้นร้าน
แต่ก็มีปฏิหารเกิดขึ้น

ติ๊บโจรอะดูในกล้อง
มันขึ้นรถไปหมดแล้วนะมันเอาขึ้นไปหมดแล้ว มัน

วางไว้หันมาหากล้องวงจรปิดเลย สองครั้งเลยเหรอคะ ใช่

เนี่ยคุ้มครองปกป้องลูกๆอยู่ที่เนี่ย
เพราะว่าพระเจ้าตากเนี่ยเขาอยากอยู่ดีกับ

อ๋อ ตอนโควิดอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ขายไม่ได้ใช่ไหมแต่เราก็ต้องเปิดร้านเปิดไฟ
ติดค่าไฟสามเดือนสี่เดือนอะไรเงี้ยค่ะ

หมื่น ขอเลยบอกว่าขอให้มีลูกค้าอะไรก็ได้

ไม่ถึงสองเดือนหนูจ่ายหมดครบหมดเลย

เพราะว่าชีวิตแม่แบบรวยก็ผ่านมาแล้ว
ลำบากก็ผ่านมาแล้วจนสุดฉันก็ผ่านมาแล้ว

คนที่ท้ออยู่แม่อยากจะฝากข้อคิดอะไรกับเขาคะ

แต่ใจเราสู้ไหม
ใจต้องสู้อยู่ที่ใจเรา
สู้เข้มแข็งอย่างเดียว
ครัววงเดือนนะคะ อยู่พุทธมณฑลสายหนึ่ง
ตลิ่งชันนี้เปิด สิบเอ็ด โมงถึง ห้า ทุ่ม
ค่ะ ก็ฝากมาทานกันเยอะๆฝีมือแม่
จากร้านอาหารที่ขึ้นชื่อเรื่องแกงส้ม
เราก็ขอออกเดินทางไปต่อกันที่ชุมชนท่องเที่ยวบ้านสนวนนอก
พื่อไปตามหาเมนูประจำจังหวัดที่มีชื่อเก๋อย่าง

ได้ยินแค่ชื่อเนี่ยกลิ่นก็มาเลยนะครับ
ว่าแต่ขนมตดหมาเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง

หน้าตาก็คล้ายกับขนมจากอยู่เหมือนกันนะครับ
แล้วมันแตกต่างกันยังไงล่ะครับเนี่ย

เนื้อขนมตดหมาก็ยังมีส่วนผสมของรากจากต้นตดหมาอีกด้วย

ให้พี่พงศ์พาไปดูหน่อยดีกว่าครับ
ตามรั้วเลยค่ะ ข้างรั้วมีหมดเลยค่ะ

เพราะว่าใบเหม็นเหมือนตดหมานั่นเอง

ทำไมทำไมถึงเอามาทำขนมล่ะครับ
ตดหมานี่เหม็นแต่ใบค่ะรากไม่เหม็นค่ะ
ก็ต้องขุดขึ้นมาใช่ไหมล่ะครับ

เป็นแว่นๆตากของแห้งแล้วมาต้ม

ส่วนผสมก็มีแป้งข้าวเหนียวมะพร้าวทึนทึก

เคล็ดลับที่เราคนอื่นเขาไม่ทำกันนะคะ
เพราะว่าเราจะใส่กล้วยไปด้วยค่ะ

ก็มีส่วนผสมและวิธีการทำหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะ
แต่ทำไมถึงต้องตั้งชื่อขนมว่าตดหมาด้วยล่ะครับ

เพราะว่าหนึ่งปีทำให้กินครั้งเดียว

แม่ก็เอาไว้หลอกเด็กนี่เอง
แล้วรสชาติเป็นยังไงล่ะครับ
อร่อยขนาดไหนไปฟังจากปากของลูกค้ากันเลยครับ

เพื่อนพร้อมคลังค่ะ

แบบนี้เนี่ยขายชิ้นละกี่บาทล่ะครับ

ได้ยินว่าเป็นสมุนไพรด้วยล่ะครับ
ใบจดหมายนี่ค่ะ ใส่ปูนขาวอะตำแล้วก็มาทาท้อง

ว่าแต่ใบที่ว่าเหม็นเนี่ยกินได้หรือเปล่า

ค่ะ กินกับส้มตำก็ได้
ถึงจะเหม็นแต่ก็ยังกินได้ด้วยนะครับ
นูประจำจังหวัดบุรีลำแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างล่ะครับ
สังเกตดูว่าเวลาคุณครูพานักท่องเที่ยวมาเป็นเด็กๆนะคะ
เขาจะชอบกินมากเลย ปิ้งไม่ทันเลยค่ะ

ใครอยากลองชิมขนมตดหมาสามารถไปได้ที่ไหนครับ
ร้านที่ขายประจำอยู่หน้าศูนย์ทอผ้าค่ะค่ะหมู่บ้านท่องเที่ยวใหม่
นะคะ หน้าวัดถนนนอกค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ ห้า
จากเมนูประจำจังหวัดบุรีรำเราก็ขอมาต่อกันที่เรื่องของเป็ดกันบ้าง
แต่ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเมนูเป็ดของที่นี่เนี่ยเขาไม่ธรรมดา
เพราะมีที่เดียวในประเทศไทย
ร้านเขาอยู่ที่ไหนให้น้องใบตองพาไปดีกว่าครับ
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้นะคะใบตองพาทุกคนมาอยู่แถวซอยอุดมศุกร์สี่สิบทุกคน
มาตามหาร้านข้าวมันเป็ดที่แรกเจ้าแรกหนึ่งเดียวในประเทศไทยด้วย
วันหนึ่งขายได้เป็นร้อยจานเลยนะคุณผู้ชม
ว่าแต่ว่าไอ้เจ้าข้าวมันเป็ดนี้มันหน้าตาแบบไหนตามไปเลยข้างในร้านนี้เลย
เลิศสุดาข้าวมันเป็ด และนี่ก็คือร้านเลิศสุดาข้าวมันเป็ด
ร้านขายข้าวมันเป็ดเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศ
ยืนหยัดความอร่อยมากว่าสิบปีจนเป็นที่รู้จักกันดีในย่านอุดมศุกร์
ที่เด็ดอยู่ที่เนื้อเป็ดนุ่มไม่มีกลิ่นสาบโดยพ่อเลิศเจ้าของร้าน
ได้คิดค้นวิธีการต้มเป็ดให้อร่อยแบบนี้ขึ้นมาได้สำเร็จ
ซึ่งดูเผินแล้วเนี่ยหน้าตาก็จะคล้ายกับไก่ต้มอยู่เหมือนกันนะครับ
แต่เคล็ดลับของเขาอยู่ที่อะไรเราตามน้องใบตองไปคุยกับเขากันเลยครับ
มามาถึงแล้วสวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพ่อเลิศแม่สุดา
ข้าวมันเป็ดมันต่างจากข้าวมันไก่ยังไงอะพ่อ ในบรรดาการต้มเป็ดทั้งหมดนะครับ
เขาต้มกับพะโล้ครับเนื่องจากว่าเป็ดมันมีกลิ่นสาบเขาต้องใช้พะโล้เพื่อดับสาบ อ๋อ
ทีนี้น้ำพะโล้มันไม่สามารถไปหุงเป็นข้าวมันได้มันเลยไม่มีข้าวมันเป็ดตั้งแต่ต้นนะครับ
เป็นร้อยปีพันปีมาแล้วแปลว่าสูตรข้าวมันเป็ดเนี่ยคือสูตรที่พ่อคิดเองครับผม
เป็นเหมือนข้าวมันไก่ เป็นต้ม ไม่ได้เป็นเป็ดพะโล้ ใช่ครับใช่ ใช่
เดี๋ยววันหนึ่งขายได้กี่ชาม ร้อยจานปุ๊บปิดร้านเลย ร้อยจานครับ ปิดร้านเลยครับ
ไม่ต้องเกินแล้วเพราะว่าทำไม่ไหวแล้วงั้นหนูขอสับให้ดูได้ไหม
อยากเห็นหน้าตาของข้าวมันเป็ดอะค่ะให้เป็ดเยอะขนาดไหนแล้วก็ราคาเท่าไหร่
อันนี้คือข้าวมันนะคะ มันของเป็ดมันเป็นสีเหลืองเหมือนไก่แต่พอหุงข้าวแล้วข้าวมันจะเป็นสีขาวครับ
ขาวนวลเลยนะครับ ข้าวมันอะมาดูกันใส่เป็ดไปแล้วจะเป็นไง เดี๋ยวพ่อนี่คือจานหนึ่งเหรอ
ใช่ครับ หกสิบห้าบาทธรรมดาครับ จริงครับ อันนี้แบบธรรมดาปะเนี่ย จริงปะเนี่ย
แล้วมีเมนูอื่นอีกไหมคะพ่อนอกจากเมนูข้าวมันเป็ดที่นี่ นอกจากนั้นก็มีข้าวหมูอบหรือข้าวไก่อบครับ อ๋อ
มีทั้งหมูอบไก่อบ มีคนบอกว่างี้ได้กินปั๊บเนี่ยตายก็คือไม่เสียชาติเกิดอะ
เสี่ยคนหนึ่งนะขับรถเบนท์คันโตเลยอยู่สาธร เข้ามาถึงก็สั่งข้าว ค่ะ นี่เลย
กินเสร็จปั๊บเรียบร้อย เรียกผมไปคิดเงิน ผมบอกว่า หกสิบห้า บาท
แกยืนขึ้นมาแล้วแกกอดผมแกบอกว่า ผมขอบคุณมากนะ
ผมไม่คิดว่ามีข้าวมันเป็ด ตายไม่เสียดายชีวิตเพราะได้กินข้าวมันเป็ดแล้ว
โอ้ยสุดยอดได้ฟังแล้วภูมิใจเนาะ
ถ้าสมมุติว่าเสียบอกขอซื้อสูตรสักสองแสน
อ่า ใครมาซื้อสูตรของผม

แต่ถ้าใครอยากจะมาเรียนกับผม
เพื่อไปประกอบอาชีพต่อเป็นอาชีพนะครับ

เป็ดที่ร้านหมดแล้ว
ว่าแต่ว่าหนูขอพาพ่อไปต้มเป็ดต่อได้ไหม
ดูวิธีการทั้ง ต้มเป็ด เอา ต้มตรงนี้เลยเหรอ อ้าวได้เหยบเหยบหนูขอเลย เดี๋ยวบุกตรงนี้เลยครับต้มเป็ดตรง นี้เลยต้มนี่ต้มตรงนี้ เลย ไม่รอช้าเลยนะน้องใบตองพอรู้ว่าร้านนี้เนี่ยขายดีก็รีบฝากตัวขอเรียนสูตรกันเลยทีเดียวซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าวิธีการ

ก็มีอยู่หลายขั้นตอนอยู่เหมือนกัน
คงต้องให้พ่อเลิศเตรียมตัวกันไปก่อน

รวมเบ็ดเสร็จแล้วผมว่าสามล้านนะ
ที่ทำให้มีทุกวันนี้ได้นะ

อืม

กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดงกันอีกครั้ง
เรายังอยู่กันที่ร้านเลิศสุดาข้าวมันเป็ด
ตอนนี้ก็ได้เวลาเผยเคล็ดลับการต้มเป็ด
แบบไม่ให้มีกลิ่นสาบที่สร้างชื่อให้กับพ่อเลิศกันแล้ว
ซึ่งวิธีการต้มจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
เป็ดเนี่ยไซส์อะไรเขามีไซส์ไหม
ที่ร้านเราใช้ไซส์ L กับไซส์ เอ็กซ์ แอล ครับ

การทำข้าวมันเป็ดสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ

ถ้าคุณต้มน้ำซุปไม่ดีมันก็มีกลิ่นสาบติดตัว
พ่อบอกว่าสากเป็ดมันอยู่ตรงไหนนะ

วิธีการต้มคือต้องทำให้เป็ดตั้งตัวตรงนะครับ

แล้วพ่อต้องถือไว้เหรอหรือว่าวางได้
เนื่องจากต้องถือไว้เพื่อให้น้ำมันเข้าเต็มช่องท้อง

หลังจากนั้นเราก็ใช้หลักการแทนที่น้ำ

แล้วก็ใส่ลงไปแล้วฝั่งนั้นมันก็จะไหลออก

อยู่แบบนี้ทำอยู่แบบนี้หนึ่งชั่วโมงเต็ม

แล้วก็เราไปตักสิ่งที่ไม่ดีทิ้ง
แปลว่าเป็ดที่ต้มออกมามันก็จะไม่มีความมันเท่าไหร่

คนที่ทานก็ไม่ต้องกังวลว่าทานแล้วมันจะเลี่ยนหรือเปล่า

แล้วน้ำมันเนี่ยเราก็ตักไปแช่เย็น

น้ำมันส่วนนี้เราจะเอาไปประกอบอาหารต่อ

แล้ววันหนึ่งเราได้น้ำมันเยอะไหมอะ
ตัวได้ประมาณสามลิตร

เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะไปทำตัวข้าวมันกัน

ซึ่งสิ่งแรกที่จะต้องเตรียมสำหรับการหุงข้าวมันเป็ดก็คือ

จากนั้นนำไปเจียวประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นาที
จนน้ำมันสุกหอมก็สามารถนำไปใช้หุงข้าวต่อได้แล้วล่ะครับ

และข้าวที่เราใช้คือข้าวอะไรอะคะพ่อ?

แล้วทีนี้เราก็มาตั้งไฟครับ ครับเกลือกับผงชูรสครับก็รอให้มันเดือดครับแล้วก็ใส่ข้าวครับ ใส่อะไรลงไปคะ อ๋อ ซึ่งในการต้มข้าวนี้ก็จะต้องคนข้าวไว้ตลอดเว
แล้วทำให้ข้าวเนี้ยมันสุกขึ้นมาคือเราทำให้ข้าวมันไม่แฉกอย่างเงี้ยหรอ
ใช่เดี๋ยวมันจะมีอีกขั้นตอนหนึ่งคือเราต้องเติมน้ำเพื่อที่จะขนให้ข้าวมันได้รับน้ำทั่ว
ก็คือเป็นน้ำซุปใช่ไหมพ่อ ใช่ใช่ครับใช่ครับ มา
ก็คือหม้อหนึ่งได้กี่จานพ่อจ๋า สามสิบ ค่ะสามสิบครับ วันหนึ่งขายหกหม้อก็หรูแล้วครับ
จริงพ่อร้านพ่อเล็กเล็กนะแต่ว่าขายวันละร้อยจานนะจ๊ะเนี่ยครับจบแล้วครับ
ก็ปิดไว้อย่างนี้เลย เดี๋ยวมาดูทีก็คือ สุกเลย ครับผม อีก สิบห้านาทีคุณมาตักกินได้เลย
เท่านี้ยังไม่พอเคล็ดลับที่ทำให้ข้าวมันเป็ดของพ่อเลิศอร่อยติดใจใครหลายคน
ก็จะอยู่ที่น้ำราดเป็ดซึ่งวัตถุดิบจะประกอบไปด้วย
กระเทียมจีนผงพะโลผงกะหรี่ซอสปรุงรสน้ำมันหอยและน้ำตาลทราย
ปั่นรวมกันจนละเอียดเป็นเนื้อเดียวกัน
จากนั้นนำไปเทใส่กระทะเติมน้ำซุปเป็ดแล้วเคี่ยวไว้ประมาณสิบห้านาที
ก็จะได้น้ำราดเป็ดหอมออกมาแล้วล่ะครับ
ได้เห็นเคล็ดลับทั้งการต้มเป็ดหุงข้าวมันรวมถึงน้ำลาดกันไปสักขนาดนี้
แล้วเรื่องรสชาติจะอร่อยเด็ดขนาดไหน
เริ่มที่จานแรกเลยนี่ข้าวมันเป็ดหกสิบห้าบาท
ครั้งแรกในชีวิตนะบอกเลยไม่เคยกินข้าวมันเป็ดมาก่อน
เป็ดไม่สาบเลยเป็นเป็ดต้มที่ไม่ใช่รสชาติเป็ดพะโล้นะ
แต่ด้วยความที่ว่าเขามีน้ำราดที่คล้ายแบบน้ำพะโล้อะ
มันจะให้ความรู้สึกเหมือนกินเป็ดพะโล้นิดแต่ว่าเป็ดต้มเลย
ข้าวมันเขาอะมันไม่แฉะเลยแล้วมันเหมือนสุกกำลังดีทุกคน
น้ำจิ้มเปรี้ยวเผ็ดเด็ดมาก
ที่น้ำจิ้มเด็ดขนาดนี้เนี่ยนั่นก็เพราะว่าพ่อเลิศเขาได้คิดค้นขึ้นมา
เพื่อให้เข้ากันเข้ากันกับข้าวมันเป็ดโดยเฉพาะ
ส่วนวิธีการทำจะเริ่มจากนำพริกไปปั่นกับน้ำมะนาวก่อน
จากนั้นจึงใส่น้ำปลาตามด้วยขิงแก่และขมิ้นขาวเติมน้ำตาลปั่นจนละเอียดเข้ากัน
ก็จะได้น้ำจิ้มสูตรเด็ดออกมาแล้วล่ะครับ
เขาทำตัวหมูอบกับน้ำจิ้มได้ดีนะ
แต่ไฮไลท์ของเขาอีกอย่างก็คือตัวน้ำราดอะ
พะโล้ผสมแบบผงกะหรี่อะประมาณเนี้ย

สเปเชียล เก้าสิบ บาท

จานนี้จะชิมเป็นตัวไก่เนอ
เพราะว่าเรายังไม่ได้ทานไก่อบ

อร่อยเอาง่ายเก้าสิบบาทคุ้ม
ไม่เหมือนใครแบบนี้ไม่แปลกใจเลยล่ะครับว่าทำไมถึงขายดี
ลูกค้าติดใจถึงขั้นที่ว่าต้องมาลองชิมให้ได้สักครั้ง
แต่กว่าจะมาเป็นร้านเลิศสุดาข้าวมันเป็ดหนึ่งเดียวในประเทศแบบนี้
พ่อเลิศก็เคยต้องผ่านวิกฤตจากธุรกิจไก่อบที่เคยขายได้ถึงวันละห้าร้อยตัว
ชีวิตพลิกผันจนกลายเป็นหนี้ถึงสามล้านบาท
ตอนนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นให้พ่อเลิศช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ

พื้นเพเดิมผมเป็น คนพัทลุงเป็นคนปากใต้ ค่ะ อ่า
แต่มีวิชาทำข้าวไก่อบอยู่ แล้วก็ขึ้นมากรุงเทพขายไก่อบขายดีมาก
ทีนี้มีบริษัทสดบริษัทไก่มาเสนอให้ผมว่า
ในหนึ่งเดือนถ้าคุณสามารถซื้อวัตถุดิบของเขาคือไก่เป็นวันละพันตัว
เขาจัดเครดิตให้ผมสามเดือน

จนผมมั่นใจว่าชีวิตนี้ผมสบายแล้ว

ลูกค้าก็มาประจำก็มีจรก็มี
แต่มีอยู่วันหนึ่งประมาณแปดโมงแล้วนะ ค่ะ
ผมขายแล้ววันนี้โดยปกติรอบแรกออกหกโมงครึ่ง

โมงนี้รอบที่สองออกแล้วไก่ต้องหมด
แต่ปรากฏว่ามันเหลือเต็มตู้ทุกตู้เลยเฮีย
เฮียไม่ดูที่ไทยรัฐเหรอ อ่า
หน้าดำเขียนตัวเดียวเลยไข้หวัดนก

ก็เอาไปแจกก็เอาไปแจกก็ไม่ได้

พ่อขาดทุนอยู่นานไหมตอนนั้น

คือตอนนั้นรวมแล้วเราเป็นหนี้ไหม

โอ้สามล้าน ครับ

อุปกรณ์มีหมดให้เช่าเก็บค่าเช่าผมวันละพัน
วันละพัน แล้วกิจการล้างรถเป็นยังไงคะ วันละพัน
ผมล้างรถวันหนึ่งประมาณสามร้อยคันนะ

ทำงานใช้หนี้ไปวัน ๆมี มาก ใช่ จ่ายอยู่ประมาณเกือบสิบปี เดชะบุญ ทำถนนบางขุนเทียนชายทะเลครับ เรียบ ทำไมคะ แล้ว
ร้อยใครจะมาล้างล่ะครับไม่ใช่เจ๊งอย่างเดียว
มีร้านข้าวหมูแดงเขาจะเขาจะเซ้งคืนเจ้าของร้าน
ก็เลยไปขอเช่าเขาวันละสองร้อยเป็นที่ตั้งต้นของการขายข้าวมันเป็ด วันแรกที่เปิดมาเป็นยังไงนะพ่อ มันก็คนมันไม่รู้จักอะ ไม่ได้เลย สักจานก็ไม่ได้ขนาดใส่บาทห่อละยี่สิบห้าบาทยังขายไม่ได้ ขายไม่ได้เลย ไม่ได้สักจาน
แล้วทำยังไงอะ มีเจ๊ข้างบ้านปัจจุบันนี้ผมนับถือ
แกเป็นพี่สาวแกเป็นคนขายของใส่บาท
แกบอกว่าเฮียทำข้าวห่อเล็กให้ฉันห่อละสิบเจ็ดบาท
เอาไปสักยี่วันละยี่สิบห่อยี่สิบห่อก็ได้
วันละสามร้อยสี่สิบค่าเช่าอย่างนี้ นี้ผมก็ทำส่งแกปรากฏว่าทีนี้มีหลวงพี่คนหนึ่ง อ๋อโอเค
แกได้รับลูกค้าใส่บาตรไปแกก็มาถามว่าโยม ไอ้ข้าวเนี่ยมันเหมือนข้าวมันไก่เลยเนี่ย อืม
มันคืออะไรเหรอมันอร่อยญาติโยมที่เดินตามหลังแกมาได้ยิน
ก็มันฮือกันพอบอกพอพระบอกว่าอร่อยก็ก็มันอร่อยหมดจากวันหนึ่งไม่ได้เลยเป็นวันละ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ
เอาจริงจริงคือขายดีได้เพราะพระ ดังได้เพราะพระอย่างนี้เหรอคะครับผม ครับผม
ซึ่งเป็นเพราะจุดขายที่แปลกอร่อยและยังไม่เคยมีใครทำมาก่อน
พอลูกค้าได้ชิมก็ติดใจไปตามๆกันจนทำให้ข้าวมันเป็ดของพ่อเลิศยอดขายดีขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง

นั่นก็คือแม่สุดาหรือแม่แตนภรรยาที่ร่วมหัวจมท้ายกันมาตลอดนั่นเอง
ทั้งคู่จับมือกันก้าวผ่านอุปสรรคต่างมาได้อย่างไร

เป็นเรื่องราวเส้นทางชีวิต
ระหว่างแม่สุดากับพ่อเลิศ
ที่เป็นที่มาของชื่อร้านเลิศสุดา
เล่าให้หนูฟังก่อนคุณแม่เมื่อก่อนคุณแม่ทำงานอะไร
สมัยก่อนเป็นเลขาคุณหญิง

แล้วทีนี้มาเจอกับเฮียเขา

เขารู้จักกับพี่คนหนึ่งที่ทำงานด้วยกัน
เขาก็เลยบอกว่าไปจีบป้าแตนสิ
บอกแค่นี้หน้าตายังไม่เคยเห็นเลย

เหมือนประกัดนะ
ยังไงมองตากันอย่าง

เสร็จแล้วก็ได้ประมาณสองทุ่ม

หาผู้ชายที่ดีกว่าพ่อค้าขายไก่ได้

มันไม่ได้วัดกันที่ความรู้นะ

เขาเรียกอะไรพฤติกรรมมากกว่า
อย่าเอาการศึกษามาวัดมันวัดกันไม่ได้
แต่เราแคร์อยู่สองคนคือเตี๋ยกับแม่

ชีวิตเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่น

นั่นคือความคิดของเตี๋ยกับแม่
ถ้าเตี๋ยกับแม่พูดอย่างนี้ก็สบายใจ

เตียกับแม่ไม่บังคับคนอื่นไม่มีสิทธิ์

ในเมื่อเราเลือกแล้วเราก็ต้องเลือกให้ดีที่สุดค่ะ

แล้วตอนนั้นรู้สึกไงที่แบบพอมันแบบ

ก็ไม่มีที่อยู่ต้องไปนอน บ้านเพื่อนอะ ไม่มี ใช่
ความรู้สึกคือแบบอะไม่เป็นไรอย่างเงี้ยเหรอ?

ตอนนี้อยู่กันมากี่ปีแล้ว
สาม เจ็ดจนหกหก นาน แล้วล่ะเออก็เกือบสามสิบปี
มีอะไรอยากจะบอกกันและกันไหมอะ

ที่มีทำให้มีทุกวันนี้ได้นะ

คือมี ทุกอย่าง เวลาเกิดอะไรขึ้นนี่

เราเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเอง
ทุกอย่างผมต้องถูกหมด

ผมกล่าววาจาที่ ที่ไม่

บอกว่าถ้าถ้าพูดว่าเคลียร์นี่หมดไหม
ถ้าบอกหมดก็หมดถ้าบอกไม่หมดก็คือไม่หมด
หลายสิบปีมาแล้วก็เจ้าหนี้เจอหน้าเจอตา
เงินต้นอะครบแล้วเนาะเขาก็เลยไม่ได้คิดติดใจ

ฝากข้อคิดถึงคนทำธุรกิจ

ขึ้นมาเริ่มใหม่คิดใหม่ทำใหม่นะคะ ชื่อร้าน
เลิศสุดาข้าวมันเป็ดนะคะ อยู่สุขุมวิทร้อยสามค่ะ

ปกติเคยได้ยินแต่ข้าวมันไก่แต่ร้านนี้เขาขายข้าวมันเป็ดจริงๆ
แล้ววันวันหนึ่งเนี่ยขายได้เป็นร้อยชามนะทุกคน

เวลาเราเวลาเราหุงข้าว

น้ำซุปเนี่ยไปไปหุง ข้าว โอ เค